อ่าทีนี้มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะผู้ชายคนหนึ่งบอกว่า
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งแปลกใจจริงปลาไม่กินเหยื่อ

เพราะสิ่งที่กินเหยื่อแทนมันคือลูกจราเข้คุณผู้ชมค่ะ
ตกใจกันทั้งตำบลเลยดูคลิปนี้พร้อมกันค่ะ
รักนะ ตกปลาครับได้ตะเข้ อ่านี่เราออกจาก ขาขาจ่อย ขาด้วยนี่ ขาจอยคือขาดเลย นี่สำเนียงแบบนี้เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โคราช

ผู้ชายคนนี้แหละค่ะเขาไปตกปลากับเพื่อน
ตอนแรกเนี่ยเอ๊ะทำไมแบตเบ็ดมันหนัก
พยายามดึงพยายามดึงคิดว่าปลาตัวใหญ่โอ้โหวันนี้โชคดีแล้ว
แต่พอดึงขึ้นมาไม่ใช่ฮะมันเป็นลูกจระเข้นะ แล้วสิ่งที่บอกว่าตกใจกันทั้งตำบลเพราะ อะไรรู้ไหมเพราะไม่รู้ว่าลูกจระเข้เนี่ยมันหลุดมาจากอืม ครับ
ตรงไหนแล้วแม่จราเข้ล่ะอยู่ตรงไหนถูกไหมแล้วถ้าเกิดว่าเด็ก เออ มันจะมีพี่น้องมันไหม
แล้วถ้าเกิดว่าเด็กลงไปเล่นน้ำเนี่ยแล้วจะยังไงอะ
ถูกไหมในแอ่งน้ำแหล่งน้ำตรงนี้มีจราเข้อยู่อะ
ดังเดี๋ยวจัดให้เขานำคลิปนี้มาโพสต์ค่ะ
พร้อมกับข้อความระบุบอกว่าตกปลาได้ลูกไอ้เข้น่ากลัว
ถ้าเกิดว่าคนลงไปเล่นน้ำแล้วมันจะมีอันตรายไหม
หลุดมาจากไหนไม่รู้กลัวตัวแม่มันซึ่งก็จริงนะคะ
พิกัดคือที่เนี่ยคลองแถวตะไลโคราชนะคะ
คลองตะไลนะคะเพราะฉะนั้นใครไปแถวนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ
ความเห็นของชาวเน็ตส่วนใหญ่บอกว่าเห็นแล้วสยอง
ไม่รู้ว่ามีลูกเอ้ยมีแม่หรือเปล่านะคะแต่ว่าที่น่ากลัวเนี่ยคือ
แม้ว่าจะมีลูกเนี่ยโอ้ก็กลัวแล้วนะไม่ต้องตัวใหญ่หรอก
แค่นี้ก็กลัวแล้วอะค่ะ มันก็ต้องมีครอบครัวมัน
มันต้องมีครอบครัวมันแตกเหล่าแตกกอไปใช่ไหม
ก็เด็กไปเล่นน้ำแถวนั้นระวังหน่อยแล้วกัน
กระทั่งคนหาปลาที่เป็นผู้ใหญ่ด้วยนะครับ